ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะเรื่องของความเชื่อแบบนี้คุณผู้ชม
ยังมีอีกที่หนึ่งที่ชาวบ้านเขาแห่แหนไปกราบไหว้
ขอนไม้ต้นยางนายักษ์ขนาดใหญ่ค่ะว่ากันว่าเขาเห็นด้วยนะ
เห็นอะไรเห็นขอนไม้สิใหญ่ขนาดนี้
อันนี้ต้องเห็นอยู่แล้ว เออ ฉันก็เห็นเนี่ย

นายภัยจิตน้อยทรงผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านงิ้วตำบลโนนยางอำเภอหนองสูง
จังหวัดมุกดาหารก็เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง

บอกว่าก่อนหน้านี้มีรถแบ็คโฮลของผู้รับเหมา
ก่อสร้างถนนลาดยางสี่เลนสายคำชะอีบ้านนาไคร้เนี่ยมาขุด
ขุดจะทำถนนนี่แหละแต่ดันเจอท่อนไม้ยางนาขนาดใหญ่
ที่อยู่ในลำห้วยไผ่บ้านงิ้ววัดความยาวทั้งหมดเนี่ยสิบสามเมตร
รอบวัดรอบต้นไม้ได้สองร้อยแปดสิบเซนติเมตร

เบิ้มเลยชาวบ้านเขารู้เขาก็ไปสิคะ
มากันหมดเลยทั่วสารทิศนะคะมากันที่นี่แหละ
จุดทูบเทียนนำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้
แล้วก็ยังถวายเงินทองเพื่อใช้เป็นทุนในการก่อสร้างโรงเรือน
เพื่อที่จะให้เป็นที่กำบังให้กับขอนไม้ยางนานี้ด้วยนะคะ
ซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้รับโชคลาภจากขอนไม้นี้ด้วย
เพราะครั้งนี้ก็เลยมาส่องต้นยางนากันเยอะเลย
ส่องเสร็จเป็นยังไงล่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กลับไปนะคุณ
เขาบอกว่า เออเขาได้สิ่งที่รอคอยอยู่ด้วย มีความสุข
เป็นเรื่องของตัวเลขนี่แหละนะแล้วก็พอได้เลขปุ๊บ
ก็เอาไปหาซื้อสลากที่แผงเสี่ยงโชค
อะให้บอกไหมล่ะว่าเห็นอะไร
คือ ใครบอก เอาอย่างนี้ดีกว่าให้คุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกัน
เพราะว่าเลขก็ปรากฏอยู่ที่บนขอนไม้นะ

คือดิฉันก็พูดตามเขาว่ามาแต่เขาบอกว่าเขาเห็นที่ขอนไม้

เดี๋ยวดูเองก็ได้ ต้องตาดีทำไมทุกคน

นี่โอ้โหมากันอุ่นหนาฝา

ปงทั้งแป้งมือทงมือถือก็ไปส่องกัน
ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะลวดลายแบบนี้ควรที่จะออกมาเป็นแบบไหน
เพราะว่าคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการลงทุน
ทางด้านตัวเลขเนี่ยเขาจะมีสูตรคูณของเขา
จะต้องเลขบวกลบคูณหารอะไร

เหมือนกระดานชนวนหรือเปล่าที่คุณเห็นน่ะ
เป็นตัวเป็นสูตรฟิสิกส์อะ โอ้ เหรอ

ระวังสำนักงานสลากเขามาถาม